นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำแถบฟ้าเดินมาเอาน้ำมันมาราดราดราดกระบะสีขาวคันนี้แล้วจุดไฟเผาพรึบเลย
นี่เป็นบ้านของนางสาวชวนุษชัยศรีพัฒนานะคะ
เธอเป็นชาวตำบลแม่เจดีใหม่ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสามมกราคมนะคะ
เพราะดีตรงที่ว่าเพื่อนบ้านมาเห็นซะก่อนเลยมาช่วยดับไฟ
ไฟเลยไม่ลามไหม้บ้านไม่งั้นเรื่องใหญ่
คุณชวันนุษย์เจ้าของบ้านและเจ้าของรถบอกว่า
กับครอบครัวไปนอนเฝ้าสวนกลับมาถึงบ้านนี่โอ้โหช็อกไปเลยอะ
หายใจไม่ออกเลยรถพังแบบใช้งานต่อไม่ได้ค่ะ
พอเปิดกล้องวงจรปิดดูก็โอ้โหมีคนมาเผารถเราอะ
พฤติการและหน้าตาคนร้ายชัดเจนมาก
บอกไม่ใช่คู่กรณีแน่นอนเพราะไม่รู้จักไม่เคยเห็นด้วย

ก็แจ้งตำรวจสพแม่เจดีใหม่มาตรวจสอบนะคะ
ระหว่างตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่เพื่อนบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาหาเลยค่ะ ครับ
บอกคุณตำรวจคุณตำรวจตำรวจบอกอะไรเกิดอะไรขึ้น
เจอแล้วเจอแล้วเจอคนที่แต่งตัวคล้ายคนในกล้องวงจรปิดคนนี้เลย
ตำรวจไปดูหน่อยเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไปสองร้อยเมตร
นี่ไงตำรวจไปถึงปุ๊บเจอจริง
ผู้ชายคนนี้ค่ะชื่อเมาะหว่าเป็นชาวมงค์นะคะ
ไปเจอเขานอนอยู่ในบ้านชุดเดียวกันกับที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลย
เบื้องต้นพอรู้ชื่อก็ตรวจสอบประวัติซิเคยมีประวัติอะไรมาหรือเปล่า
มีนะคะเคยก่อเหตุแบบเดียวกันเป๊ะเลยที่อำเภอแม่สวย
แล้วพอย้ายมาอำเภอเวียงป่าเป้าก่อเหตุเหมือนเดิมเลย
คุณชวนุษย์ถามเลยค่ะบอกว่าเมื่อว่า

เราไม่เคยมีปัญหากันไม่เคยมีเรื่องกันเลยจุดทำไม

ถามว่าทำไมต้องทำกันแบบนี้
เราก็ไม่ใช่รู้จักกัน
เราก็ไม่เคยเถ้าเหละกัน
ไม่เคยคุยกันด้วย เขาก็บอกว่า
ก็บอกอืมแค่นั้นนะคะ คุณชวนุษย์บอกว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายให้ถึงที่สุด

ใหม่เอี่ยมอย่างดีและต้องผ่อนอีกสามปี